ปราจีนบุรีมีเหมือนกันคุณผู้ชมคล้ายกับของพี่ปุ้ยเลย ค่ะ
คนนี้เป็นอดีตผู้ต้องขังเหมือนกันเพิ่งจะพ้นโทษมา
จะไปหางานทำอย่างอื่นหาไม่ได้ครับคุณผู้ชม
คนนี้ก็เลยทำยังไงดีซื้อขายยาบ้าต่อไปครับ
แล้วเขาบอกด้วยนะให้ข้อมูลกับตำรวจเลยว่า
โอ้พี่ตำรวจเดี๋ยวนี้ยาบ้าถูกมากเลยนะ
เขารับซื้อมาสิบบาทไปขายได้สามสิบบาท
แต่ถ้าซื้อเยอะเนี่ยต่ำกว่าสิบบาทอีก
นี่ครับตำรวจสพประจันตคามจังหวัดปราจีน
เขาช่วยกันนับยาบ้าเม็ดสีส้มนี้ครับ

นับรวมแล้วไม่เยอะเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เมตรครับ
แล้วก็มีไอซ์บรรจุในถุงพลาสติกใสอีกแปดสิบสามกรัม
แล้วก็มีพวกเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิทัล

ทั้งหมดนี้เป็นของกลางที่ตำรวจเขายึดมาได้
จากนายเกรียงไกรพรมมาครับ
นายเกรียงไกรเนี่ยอายุ สามสิบสาม ปีแล้วก็เป็นอดีตผู้ต้องขังด้วยนะ สืบเนื่องจากตำรวจสภ.ประจันตคามเขาออกตระเวนตรวจเยี่ยมแล้วก็สร้างกำลังใจให้กับบรรดาอดีตผู้ต้องขังที่เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
แล้วก็ไปพักอาศัยอยู่ในพื้นที่สพประจันตคาม
จนตำรวจไปเจอนายเกรงไกรในกระท่อม

ตำรวจเลยขอตรวจคนที่พักอย่างละเอียดครับ
โป๊ะเชะเลยเจอยาเสพติดทั้งยาบ้าทั้งไอซ์เนี่ยซุกซ่อนอยู่

เกรงไกรสารภาพว่าออกจากเรือนจำมาแล้ว
หางานยากจังเลยพี่ตำรวจ เขาหางานทำไม่ได้ครับ ค่ะ
แต่อย่างน้อยก็ต้องทำมาหากินนะนะ
แต่ดันไปทำมาหากินแบบไม่สุจริตก็คือ
กลับไปซื้อขายยาเสพติดอีกรอบหนึ่ง

คุณเกรียงไกรหรือว่านายเกรียงไกรเนี่ยบอก
พี่ตำรวจมันซื้อง่ายขายคล่องดี
กำไรก็ดีด้วยนะรับซื้อมาเม็ดละสิบบาท
ไปขายต่อเม็ดละสามสิบโอ้กำไรบานเลย
ตำรวจก็ตกใจเฮ้ยเกรียงไกรทำไมมันถูกอย่างนั้นอะยาบ้าเนี่ย
เกรียงไกรเหมือนคุยคุยโวอะคุยโวกับตำรวจว่า
พี่ตำรวจจะบอกให้นะถ้าซื้อทีละเยอะเนี่ย

พวกเอเย่นค้ายาเนี่ยก็ขายตัดราคาขายแข่งกัน
ตำรวจก็พอได้รู้รายละเอียดแล้ว
เดี๋ยวจะขยายผลสืบสาวให้ถึงเอเย่นรายใหญ่ต่อไป
ส่วนนายเกรงไกรก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีนะครับ

เป็นเพราะว่ามันหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเยอะ ค่ะ
หรือว่าจำนวนมันมีเท่าเดิมแต่คนซื้อน้อยลง